แต่ว่าคู่นี้เนี่ยไม่ต้องลุ้นแล้วสำหรับสาวน้ำชาชีระนัท
เพราะเธอออกมาประกาศแล้วว่า
ตอนนี้เลิกรากับไฮโซโพกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และก็ที่สำคัญเธอบอกเลยว่า
เคลียร์กันไปหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องพูดกัน
ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้อีก
ตอนนี้ไม่พร้อมของงดพูดคุยทักทายชั่วคราว
เพราะว่าเธอบอกว่าแผลของเธอมันยังสดมาก

ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเคลียร์แล้วอะค่ะ

ไม่ได้ไม่ได้ทักทายหรืออะไร อะค่ะ เห็น เราก็เห็นเนาะ

มันก็ทำใจอะก็เลยไม่อยากที่จะแบบ
ในชีวิตประจำวันนะตอนนี้คือแผลมันยังค่อนข้างสดอยู่

ไม่อยากอะไรที่เกี่ยวข้องเพราะว่าอยากทำใจให้ได้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แผลมันยังสดอะมันก็เลยจะต้องทิ้งระยะหน่อยอะค่ะ

ไม่ใช่แบบเลิกปุ๊บกลายเป็นเพื่อนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ชาก็มีความรู้สึกเขาก็มีความรู้สึก
ต่างคนต่างมีความรู้สึกทุกคนก็มีความรู้สึกอะค่ะ

ตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากจะมีใคร
หรือจะต้องมีโอ๊ยมีคนมาดำจงดำใจหรือว่าอะไร

เพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเองให้ได้
แล้วก็ ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน นะคะ
แล้วก็ต้องแข็งแรงแล้วก็ สร้างคุณค่าให้ตัวเอง
ทำงานที่เรารักอย่างเต็มที่
ให้เรามีคุณค่าวันหนึ่งเดี๋ยวคนดีๆก็จะเข้ามาเอง

ทำตัวเราให้มีคุณค่าเดี๋ยววันหนึ่งคนดีก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ใช่แต่ฉันชอบในความมั่นใจของน้ำชานะคุณ
ในทุกการตอบคำถามถ้าในเมื่อการตัดสินใจเป็นยังไงแล้ว
ฉันไม่ return ไม่ไม่ม้วนตัวกลับเด็ดขาด
แต่ฟังจากสัมภาษณ์แล้วรู้สึกได้ว่าเธอเจ็บอยู่เหมือนกันนะ
เจ็บคุณน้ำตายังคลออยู่เลยอะ